คุณผู้ชมครับ สาม ปีที่ผ่านมาธุรกิจทีวีดิจิทัลไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่นะครับ
บางส่วนก็ประสบปัญหาเรื่องของการขาดทุนจนต้องมีการปิดตัวกันไปนะครับ
ล่าสุดครับทางด้านของกศชซึ่งเป็นหน่วยงานหลักในการกำกับดูแล
ต้องหาแนวทางในการมาช่วยเหลือเพื่อให้อุตสาหกรรมโทรทัศน์นั้นสามารถเดินหน้าต่อไปได้
ติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
การปิดตัวของช่องไทยทีวีและโลก้าในปีที่ผ่านมา
หลังจากประสบปัญหาขาดทุนอย่างหนัก
รวมถึงการประกาศขายหุ้นเพิ่มทุนของอมรินทร์และแกรมมี่
เพื่อเปิดช่องทางให้กลุ่มทุนอย่างไทยเบเวอเรจและปราสาททองโอสถเข้ามาถือหุ้นใหญ่
ซึ่งเป็นสัญญาณแสดงให้เห็นถึงสถานการณ์ที่ยากลำบากของธุรกิจทีวีดิจิตอลเมืองไทย
เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
หรือกสทช ยอมรับว่า สาม ปีที่ผ่านมา ผู้ประกอบการทีวีดิจิตอลประสบปัญหาหลายด้าน
ทั้งต้นทุนบริหารจัดการ บุคลากร เนื้อหารายการ จนไม่อาจดำเนินธุรกิจได้
และมีแนวโน้มปิดตัวลงอีกหลายช่อง
ก็มีการประเมินกันนะครับ ส่งข้อมูลเข้ามาบอกว่าอย่างน้อยเนี่ยทีวีจะต้องปิดตัวลงไปอีกประมาณ หกเจ็ด ช่อง นะครับ
น่าจะเหลือน้อยกว่า ยี่สิบสอง ช่องที่เป็นทีวีธุรกิจในขณะนี้นะครับ
อันนี้เป็นข้อมูลที่ทางสมาคมทีวีเองได้เข้าหารือกับผมนะครับ บอกว่าหลายคนถ้าไม่มีการช่วยเหลือในขณะนี้ หลายช่องอาจจะอยู่ไม่ได้
กสทชในฐานะหน่วยงานหลักในการกำกับดูแลได้พยายามเข้าไปช่วยเหลือเยียวยา
หลังจากได้รับการร้องเรียนจากผู้ประกอบการ เพื่อให้อุตสาหกรรมโทรทัศน์นั้นสามารถเดินต่อไปได้
โดยมาตรการการช่วยเหลือประกอบไปด้วย การขยายระยะเวลาการชำระเงินค่าประมูลทีวีดิจิตอล
แจกคูปองทีวีดิจิตอลเรียงเลขช่องให้ตรงกันทุกแพลตฟอร์มและลดค่าเช่าโครงข่ายทีวีดิจิตอล
ส่วนการดำเนินการช่วยเหลือนั้นจะเริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคม
ที่ประชุมคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์หรือกสท.ได้เสนอแนวทางการแจกคูปองทีวีดิจิตอลและเร่งประชาสัมพันธ์
จากนั้นจะมีการรวบรวมแนวทางการช่วยเหลือเพื่อเสนอไปยังหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.
แต่แนวทางการแก้ปัญหานั้นยังติดขัดในแง่ของกฎหมายที่เกี่ยวข้องทำให้กสทช.ต้องเร่งปรับแก้เพื่อให้สามารถดำเนินการได้ค่ะ
ที่เขาทำงานหนักมากขึ้น ให้เขาได้มากยิ่งขึ้น แต่ในภาพรวมก็คือใช้วงเงินเท่าเดิม
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นแรงกระตุ้นให้พนักงานเนี่ยมีการทำงานมากยิ่งขึ้น
พอพนักงานมีการทำงานมากยิ่งขึ้นจะขับเคลื่อนองค์กรได้มากยิ่งขึ้น
แล้วก็ทุกคนสรุปก็คือถ้าทำงานเท่ากันหมดก็คือจะได้สองเท่าเท่ากันหมด
แต่ถ้าคุณทำงานน้อย คนที่เขาทำงานเยอะมากกว่าเขาก็ต้องได้ได้มากกว่าคุณนะครับ
สมมุติว่าคุณเคยได้สองเท่าในปีที่แล้ว ปีนี้มีการปรับปรุงระเบียบใหม่
เราประเมินออกมาให้คุณได้ หนึ่งจุดห้า เท่า
ผลสำเร็จจากการประมูลทีวีดิจิตอลเมื่อปลายปี สองพัน
ไม่เป็นไปตามที่คาดหวังอย่างที่กสทช.วาดไว้
เพราะการประเมินที่ออกมานั้นทำให้กสทช.ต้องหันกลับมาตระหนัก
ถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นพร้อมเร่งช่วยเหลือผู้ประกอบการ
อย่างเป็นรูปธรรมเพื่อการเติบโตของอุตสาหกรรมโทรทัศน์
ตลอดอายุใบอนุญาต สิบห้า ปี